ทีนี้มาอีกหนึ่งเรื่องก็ยังคงเกี่ยวข้องกับครู
นี่แหละค่ะเหตุการณ์เกิดที่จังหวัดเลยนะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองมาร้องสื่อมวลชนบอกว่า
ลูกถูกคุณครูซึ่งเป็นสาวประเภทสอง
ลวนลามจับอวัยวะเพศแล้วก็ไปชวนหลับนอน
เหตุการณ์นี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ
เกิดขึ้นตั้งแต่ลูกเรียนชั้นม๑
จนปัจจุบันน้องอยู่ม สี่ น้องก็ยังถูกครูคนเดิมทำแบบเดิมค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะโดยผู้ปกครองเปิดเผยบอกว่า
ครูคนนี้เป็นครูประจำชั้นมหนึ่งกับมสี่สอนวิชาคณิตศาสตร์
มีพฤติกรรมชอบลวนลามเด็กนักเรียนชาย
ทั้งการลูบคลำหน้าอกจับอวัยวะเพศแล้วก็ชวนไปมีเพศสัมพันธ์
นักเรียนตอนนี้ทนกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นไม่ได้แล้ว
น้องบางคนถึงขั้นไม่อยากไปเรียนนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีการพูดคุยระบายความรู้สึกผ่านไลน์กลุ่มแบบนี้ด้วยนะคะ
ว่าถามว่าใครโดนบ้างโดนอะไรโดนเมื่อไหร่โดนอย่างไร
ล่าสุดอย่างรายของน้องอายุ สิบห้า ปี ซึ่งเป็นน้องนักเรียนที่ก็โดนเหมือนกัน
ผู้ปกครองบอกว่าครูคนนี้เนี่ยกระทำอาณาจารย์ลูกชายโดยการลูบคลำหน้าอก
เอื้อมมือไปจับอวัยวะเพศของน้องลักษณะตอนแรกคือหมาหยอกไก่
ลูกชายถูกกระทำแบบนี้ตั้งแต่มหนึ่งจนกระทั่งตอนนี้น้องอยู่มสี่
ก็ยังโดนลักษณะพฤติกรรมเหมือนเดิมและตัวเธอเนี่ยคือผู้ปกครองบอกว่า
เคยเห็นกับตามาแล้วเมื่อไม่นานมานี้มีผู้ปกครองรายหนึ่ง
ลูกชายก็โดนลักษณะเดียวกันพยายามที่จะเอาเรื่องเหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้นะคะมีการยอมความไปในที่สุดค่ะ

ครูส่งแชทมาหาเด็กผู้ชายเด็กนักเรียนอะเออส่งบอกว่าจุ๊บ

อะไรแบบเนี้ย ไม่แต่คือคุณเป็น ก็ด้วยความเป็นลูกศิษย์อะเนาะ
คุณส่งข้อความหาเด็กแบบนี้มันผิดทั้งจัญญบันผิดทั้งจริยธรรมเลยนะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมทุกครั้งเนี่ยนะ
จะบอกว่าที่มีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหม
เกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
แต่สุดท้ายจบด้วยอะไรคะจบด้วยการยอมความค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เด็กนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเอง
ก็รู้กันมาหลายปีแล้วว่าครูคนนี้มีพฤติกรรมพฤติการลักษณะแบบนี้
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ดูสิทั้งที่ว่าหลักฐานคุณดูนะ
ไลน์ต่างหลักฐานทนโทษแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้
สุดท้ายค่ะผู้ปกครองบอกว่าไม่ทนแล้วทนไม่ไหวแล้ว
พรุ่งนี้ก็คือสองกรกฎาคมจะรวมตัวกันไปยื่นหนังสือ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยแล้วก็เขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขตสิบเก้า
เพื่อต้องการที่จะให้ย้ายครูคนนี้ออกจากโรงเรียนที่น้องเรียนกันอยู่
ล่าสุดค่ะน้องนักเรียนผู้ชายคนหนึ่งก็เคยโดนลักษณะแบบนี้
เล่าบอกว่าคือนักข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับน้องที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ
บอกว่าเคยโดนครูคนนี้กระทำลักษณะเดียวกันในห้องเรียน
ตอนน้องเรียนอยู่มหนึ่งลูบคลำลูบคลำที่อวัยวะเพศของน้อง
มากระซิบข้างหูชวนไปมีอะไรกัน

ทำแบบนี้ตั้งแต่น้องมหนึ่งจนกระทั่งตอนนี้
น้องมสี่น้องคนนี้ก็ยังโดนลักษณะเหมือนเดิม

ใช่ค่ะโดยเฉพาะตอนที่เรียนอยู่มหนึ่ง
โดนครูคนนี้กระทำลักษณะเหมือนเดิมทุกภาคเรียนมีเพื่อนอีกหลายคนที่โดนกระทำลักษณะเดียวกันที่อยู่ในห้องเรียนเดียวกัน

ต่อหน้าต่อตาเพื่อนหลายคนที่อยู่ในห้องเรียน
และปัจจุบันรุ่นน้องมหนึ่งเนี่ย
ก็คือน้องที่ตกเป็นเหยื่อตอนนี้น้องอยู่มสี่

ก็เล่าให้ฟังว่าโดนกระทำลักษณะเดียวกัน

ฟังเสียงน้องที่ตกเป็นเหยื่อกันหน่อยค่ะ
วันนี้เรียนอยู่ม .สี่ ถูกไหม ยังโดนอีกไหม โดนยังไงบ้างครับ ใช่ครับ ก็ยังโดนอยู่ครับ ก็เหมือนเดิมครับจับอวัยวะเพศแล้วก็หน้าอกนะครับ แล้วก็มีกระซิบ
ข้างผมว่าไปทำอะไรกันไหมครับพอ